ส่วนคู่นี้ค่ะก็ตบแต่งกันมาได้ก็ระยะหนึ่งแล้วนะพี่แจ๊คเนาะ
แต่ว่าเอ๊ะทำไมยังไม่มีวี่แววจะมีเบบีสักทีเนาะสำหรับ
ดีเจพุทธนะคะแล้วก็พี่จุ๋ยวรัฐยา
เจ้าตัวก็ออกมาอัปเดตชีวิตคู่หน่อยแหละ
คือพักนี้ทั้งคู่ก็มีงานให้รับผิดชอบมากขึ้นด้วย
ทั้งงานผู้จัดเองรวมไปถึงธุรกิจส่วนตัว
ก็ทำเอาหลายคนก็สงสัยเหมือนกันนะว่า
เอาเวลาที่ไหนมาดูแลกันละกัน
พี่จุ๋ยก็เลยบอกว่าก็ยังแบ่งเวลาได้นะคะ
ก็คือต่างคนต่างเข้าใจกันดีอยู่แล้ว

ตอนนี้ก็มีเครียดเหมือนกันนะ

คือพยายามทำใจให้สบาย

เข้าใจว่าคือตอนนี้มันมีหลายอย่าง

ก็อาจจะส่งผลกระทบถึงเรื่องของการมีบุตรได้ด้วยนะคะ
ตั้งใจว่าอยากจะมีน้องอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วไม่รู้ว่าตัวเองมีได้หรือมีไม่ได้ คือด้วยสุขภาพตัวเองด้วยด้วยความเครียดด้วยหลายๆอย่างทำให้มันเหมือนแบบมันยัง
ไม่พร้อมมีอะไรอย่างเงี้ยก็ห้าสิบห้าสิบเคยไปเก็บไข่ไว้ไหมไม่เคยเก็บลูกนี้
เก็บก่อนดีกว่า จุ๋ยว่ามันเป็นเรื่องของ
ความเครียดเพราะหลายคนตอนนี้อายุเท่ากันเขาก็มีกันได้

นี้ก็ยังมีเลยสี่สิบสอง สี่สิบสามยังมีเลยเรายัง

แล้วก็จังหวะที่มันยังไม่ใช่ดวงคิดว่าปีหน้ามันน่าจะเป็นจังหวะที่ มาตั้งใจกันอีกรอบ
เอาจริงนะพี่จุ๋ยยังไม่ต้องเครียดหรอกค่ะ
เพราะว่าทำใจสบายคือเข้าใจว่าตอนนี้งานเยอะแหละ
อาจจะกังวลหลายอย่างเนาะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ